ให้ดิฉันนึกภาพดูนะว่าเออเนี่ยนะถ้าเราทำงานอยู่ดีนะ
แล้วมีพระเอกอยู่ดีเปิดประตูเข้ามา
เดินเข้ามามาถอดเสื้ออย่างนี้ข้างเราคุณผู้ชม

พี่ป้องนวัดอยู่ดีทำสองสาวพนักงาน
หัวใจจะวายจ้ะไปดูคลิปค่ะ หัวใจจะวาย ดูดูดูสองคนนี้

夏は充実するのも。
ทำไมกูไม่อยู่วะ
พี่ป้องอะไม่อ่อนโยนเลย จริงคือจะบอกว่าถ้าดิฉันเป็นคุณพี่คนนั้น
ก็คือเป็นลมไปเหมือนกันนะ เออคุณผู้ชมดูมาอุ๊ยพี่ป้อง

หัวใจจะวายคุณผู้ชมสงสัยจะหาที่เปลี่ยนเสื้อไม่ได้จริง

คุณผู้ชมแล้วดูสิโอ้โหมีสองสาวพนักงานในร้านเนี่ย
เขากำลังเตรียมของกันอยู่มือไม้ดูซะก่อน
มันสั่นมันจับมันทำอะไร ไม่ต้อง ทำอะไรไม่ถูกแล้ว
ก็มีพระเอกสุดหล่อมาเปลี่ยนเสื้อโชว์ต่อหน้าต่อตาแบบนี้
ทรงไม่ค่อยอยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
เออเสียงในคลิปนี่ถึงก็บอกว่าหัวใจฉันจะวาย
บอกกับเราว่าพี่ป้องเนี่ยเข้าไปเปลี่ยนเสื้อ
ตอนไปถ่ายรายการเศรษฐีป้ายแดงของเรานี่แหละ

เหล่าเอฟซีเข้ามาเม้นต์กันสนั่น
บอกว่าโอ้โหอิจฉาน้องมาก
สาวเนี่ยกรี๊ดกันสนั่นเลยคุณผู้ชมค่ะ
คุณผู้ชมเห็นเสื้อลายที่พี่ป้องก็ถอดออกไหมคะตอนนี้เสื้อลาย
ตัวนั้นอยู่ที่ดิฉันเองค่ะ จริง ดิฉันชอบไงมันแขวนอยู่แล้วฉันรู้สึกว่าเออเนี่ยมันแบบว่า เฮ้ย ทำไมอยู่ที่คุณอะ
ใส่ไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยจะเสื้อตัวเนี้ยเออแล้วฉันว่าเออ ก็คือเป็นเสื้อชุด costume ของที่ไทยรัฐเรานี่แหละ ใช่แล้วก็เลยฉันก็เลยเออขอไปฉกมาไปซื้อต่อมากันละกันเลย
เชื่อว่าเรือนขวัญไม่ซักหรอกคงจะเก็บไว้เป็นที่ระลึก
คุณผู้ชมเรื่องพี่ป้องผ่านไปแล้วนะคะ
นอกจากจะแจกแต้มบุญลูกสาวแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเบื้องหลังที่พี่ป้องในแสบสุดเหมือนกัน

ที่ร่วมงานกันในรายการเศรษฐีป้ายแดงนั่นแหละ
เป็นคนแฉเรื่องว่าพี่ป้องแสบยังไง
ภาพนี้คือหลักฐานว่าเฮียป้องเนี่ยคือตัวป่วนขนาดแท้เลยนะ
ระหว่างที่ทั้งคู่เนี่ยต้องถ่ายทำรายการด้วยกันค่ะ
คนที่ทำให้น้องจ๊ะเนี่ยปวดเสียนเวียนกล้าว
สติหายสมาธิไม่มีหลุดไปเลยนะ

ดูเอาเถอะค่ะแทนที่จะช่วยน้องดัน

ต้องนำหลักฐานมาโพสต์ไว้โชว์ไว้แบบนี้ค่ะ

เฮียของฉันเนี่ยก็แกล้งฉันตลอด
แล้วพอโดนแกล้งปุ๊บจะจำสคริปต์ไม่ได้ทันที
ชมภาพความน่ารักนะคะของพี่ป้องนะคะ
พี่น้องคู่นี้ในรายการเศรษฐีป้ายแดงกันจ้า

จะไปตีไปเคาะเขา

สู้ไม่ได้แต่ถ้าเป็นหวานใจอย่างแจ๊คล่ะ
ก็พี่แจ๊คบอกเลยคนนี้สู้ไม่ถอยนะจ๊ะ

เพลงเบื่อเมียของพี่แจ๊คเนี่ยพร้อมลีลา
บอกเลยว่า inner มันมาจากใจจริงๆ โอ้ ยโอ้ย เออ โอ้ โอ้ยโอ้ย เนี่ยเมียผม เข่าลอยจะงอยคางให้ดังป๊อก แล้วฟันด้วยศอกที่หน้าสักห้าที เบื่อเมียเพลียไปหมดทั้งกาย
เอาไหน จะไม่ขอมี ด่าเราเช้าตรู่
บะยังตามห่วงหึงไม่เคยเลือกที่
เขาลอยจะ สายตาพี่ข้า
เข่าลอยอะไรฟันศอกไม่เห็นมีสักอย่าง

ถ้าอยากมีชีวิตอยู่อย่าคิดสู้เมียนะคะ

หยุดแล้วทำไมอะทำไมคุณสาแต่

คือแบบว่ามันคือความในใจหรืออะไร
ดิฉันก็รู้สึกเวลาอยู่บ้านรู้สึกมีลมอะไรพัดผ่านข้างหลัง
ไม่รู้ว่าสามีเขาแอบทำท่าแบบนี้บ้างหรือเปล่า
สามีคนที่บ้านอาจจะฟังเพลงของพี่แจ๊คอยู่ก็ได้